การที่สุมราชธานีกันหน่อยพ่อค้ากุ้งคุณผู้ชมครับ
โดนคนร้ายดักซุ่มยิงจนเสียชีวิตตอนนี้ตำรวจกำลังทำงานอยู่
กำลังเร่งไล่ล่าคนร้ายอยู่ นะครับว่าแล้วก็เรื่องของการหาพยานหลัก ค่ะ
ฐานเพิ่มเติมว่าปมเหตุนั้นเป็นเพราะอะไรถึงต้องมาดักยิงพ่อค้ากุ้ง
จนเสียชีวิตแบบนี้นะครับตำรวจสภ.พุนพินพร้อมกับแพทย์
แล้วก็เจ้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบนะมีคนโดนยิงในรถบนถนนสายสี่เอ็ด
พุนพินสุมราชธานีครับในจุดเกิดเหตุก็เป็นถนนฝั่งขาเข้าเมือง
ก่อนขึ้นสะพานจุดตัดข้ามทางรถไฟแล้วก็สะพานข้ามแยกสนามบิน
มีกระบาดสี่ประตูสีบรอนจอดอยู่กลางถนนแล้วก็ประตูฝั่งคนขับนั้นมีรอย
ถูกยิงเข้าไปที่บริเวณกระจกตรงที่นั่งคนขับแล้วก็ไปเจอศพในเฟิร์ส
หรือว่านายทวิทย์อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นพ่อค้ากุ้ง
แล้วก็รับซื้อขายรถจักรยานยนต์มือสองด้วยนะมีแบบแผลถูกยิงที่บริเวณหน้าอกครับ
แล้วก็พบปืนเก้ามมอยู่ในซองหนึ่งกระบอก
ทุกอย่างก็ถูกเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับทีนี้การตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายนั้นเดินทางมาจากอำเภอชายา
เพื่อไปรับซื้อกุ้งในตัวเมืองสุมราชธานีระหว่างทางคาดว่ามีผู้ก่อเหตุอย่างน้อยสองคนขับรถสีดำกันมา
แล้วก็ไปจอดตรงจุดกลับรถพอเห็นกระบะของผู้ตายขับมาถึงหนึ่งในคนร้าย
หมวกกันน็อกเต็มใบแล้วลงมาใช้ปืนกระหน่ำยิงใส่ฝั่งคนขับจนไปโดนคนขับเสียชีวิตคาที่ครับ
เข้าบ้านหลังนั้น ซึ่งว่ามันปล่อยโทรเจ๊โทรมาบอกหนุ่ยว่าเออไอ้หนูคนยิงกัน

นี้เนี่ยตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานครับนะฮะแล้วก็เร่งหาบ่อแสของคนร้าย
โดยตำรวจสภ.พุนพินลงพื้นที่ไปสอบสวนคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับแล้วก็ใกล้ชิดกับผู้ตาย
ทราบว่านายทวิตนั้นขับรถมาจากอำเภอชายาแล้วมาคนเดียวจะไปรับกุ้งในตัวเมืองสุมราช
แล้วคาดว่าคนร้ายเนี่ยเขาก็ตามอยู่แล้วเขาทราบความเคลื่อนไหวไปจอดรอตรงจุดกลับรถ
พอเห็นรถกระบะผู้ตายมาระหว่างที่ชะลอความเร็วเพื่อเลี้ยวกลับรถขึ้นไปที่ถนนสายสี่
คนร้ายก็เห็นก็เลยสวมหมวกกันน็อกลงมาแล้วไปโบกรถของผู้ตายแล้วก็เอาปืนกระหน่ำยิงใส่ สี่ห้า นัดด้วยกัน
ก็เข้าจุดสำคัญนะครับที่บริเวณต้นขาสองแผลแผ่นหลังด้านขวาทะลุกลางอกเลย
แล้วก็ต้นแขนซ้ายด้วยแล้วก็หลบหนีไป
ส่วนผู้ตายเนี่ยนะฮะน่าจะรู้ตัวเพราะว่าตามที่ได้บอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่
เพราะว่าในรถเขามีปืนอยู่ด้วยเขาน่าจะรู้ตัวว่ามีคนปองร้ายเขา
เขาก็เลยพกปืนเอาไว้ป้องกันตัวตลอดเวลา
แต่เหตุการณ์นี้เขายังไม่ทันได้เอาปืนมาป้องกันตัวเพราะว่าโดนคนร้ายดักซุ่มยิงเสียชีวิตซะก่อน
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานไว้สองประเด็นคือเรื่องของธุรกิจการรับซื้อกุ้ง
แล้วก็เรื่องของชู้สาวตอนนี้กำลังติดตามบ่อแสของคนร้ายอยู่นะครับ